สวัสดีครับ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับผมชนะนะครับคุณชิสาและน้องจูด้งครับ ครับ
เจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาใหม่บอกเลยเวลาใหม่
แล้วก็อย่าลืมฮะส่งข้อความมาพูดคุยกับเราแล้วที่สำคัญส่งข้อความมาเนี่ยร่วมสนุกตอบคำถามกับเราไปด้วย
และคุณผู้ชมจะได้รับของรางวัลที่เราเตรียมไว้ให้

นี่คุณไม่ต้องแบบว่ามีสายเกะกะเลยนะ
เสียบหูแล้วคือฟังโทรศัพท์ฟังเพลงได้สบาย
ที่มาร่วมสนุกกับเราในสัปดาห์นี้
ใช่ครับ เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยตอบคำถามระหว่าง
วันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยตอบส่งเข้ามาได้เลย

คุณเนี่ยชอบคู่กัดสะบัดข่าวของเราเพราะอะไร
แล้วก็แฮชแท็กเบอร์โทรของคุณผู้ชมมาด้วยนะครับ
ตอบมาเรื่อยจริงแล้วก็ให้ร่วมสนุกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ทีนี้เราจะเก็บรวบรวมคำตอบจากคุณผู้ชมนะ
แล้วเดี๋ยวจะไปตัดสินไปหาผู้โชคดีกันในวันศุกร์นี้
ฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมที่ชมรายการตั้งแต่วันจันทร์

จะเป็นคุณผู้ชมที่ได้รับของรางวัลหรือเปล่า

แฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูกันที่เรื่องแรกกันหน่อยนะฮะ
เรื่องของสิทธิประโยชน์ของคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของ
การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
เรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างเราก็ไม่อยากให้พลาดอะเนาะ
มาเล่าด้วยกันเนี่ยก็มีหลายเรื่องอยู่เหมือนกัน
อย่างเรื่องแรกนะครับคือเมื่อวานเนี่ยเขามีการเปิด
ให้ลงทะเบียนโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันแรกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็เปิดให้ลงทะเบียนกันเนี่ยตั้งแต่หกโมงเช้า
ไปจนถึงบ่ายสามโมงโอ้โหยอดลงทะเบียนนะเป็นล้าน
ตอนนี้ก็บอกว่าสักล้านแปดแสนกว่าแล้ว
ก็ลงทะเบียนได้ผ่านสองช่องทางก็คือทั้งเว็บไซต์นะครับ
แล้วก็ลงทะเบียนผ่านเจ็ดหน่วยงานนะครับโดยจะเปิดลงทะเบียน
จนถึงวันที่สิบเก้าตุลาคมนี้นะฮะ
ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบสถานการณ์ลงทะเบียนได้ในทุกวันศุกร์นะฮะ

อ่าเรื่องนี้อัปเดตกันไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันของ
เพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยสั่งการให้ธนาคารไทยธนชาติเนี่ยนะคะ
ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามกันยายนทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่สามารถทำธุรกรรมเป็นเวลานานๆได้
ผู้บริหารธนาคารก็ให้ขออภัยต่อลูกค้าที่ใช้แอปจำนวนกว่า สี่ล้านห้าแสนรายด้วยนะคะ
เพราะว่าแอปนี้มันรองรับธุรกรรมการเงินจำนวนมากไง
คนก็มาใช้เยอะถ้ามีปัญหามันก็กระทบผลกระทบกันต่อไปนะคะ
มันก็เลยหน่วงทีนี้ก็เลยต้องมีการให้มีการปรับปรุงเพื่อให้กลับมาใช้งานได้นั่นเองนะคะ

แล้วก็ข่าวนี้ครับผู้ใช้น้ำมันดีเซลก็ต้องรู้เหมือนกัน ครับ โอ้เนี่ยต้องฟังเลยนะครับเพราะว่าสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเขาบอกว่าราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลสัป เฮ้ยผมเติมดีเซล
ดาห์นี้เนี่ยวันที่หกถึงสิบสองกันยายนนะฮะจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ
ยังคงตรึงราคาอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเก้าสี่ สตางค์ต่อลิตรอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ
เนื่องจากราคาแก๊สออยล์ลดลง สิบห้าจุดแปดห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
ทำให้กระตุ้นดีเซลในตลาดโลกลดลงด้วยนะครับ

ในตลาดโลกก็อย่างนี้ย้ำราคาอีกสักทีแล้วกัน สามสิบสี่บาทจุดเก้าสิบสี่สตางค์

มันก็มีขึ้นมีลงอะเนาะน้ำมันอะเนาะ เรียกว่า
มีความสามารถใช้รถดีเซลเขาก็ต้องสามารถจ่ายได้
พูดถึงเรื่องน้ำมันต่อเนื่องเลยเรื่องของกฎหมายจราจรเมื่อวานเราอ่านไป
ล่าสุดพี่แท็กซี่คันนี้เขาติดป้ายแบบนี้ไว้ครับ เหรอ

เขาปรับตัวได้เร็วมากเลย
พอเมื่อวานนี้เพิ่งประกาศมา
วันนี้พี่แท็กซี่เขาใช้แล้วนะฮะ

ห้า กันยายน กรุณารัดเข็มขัด

ก็เลยต้องมาฝากบอกกันเผื่อใครยังไม่รู้

เอาไปดูกันหน่อยนะฮะมันไม่ใช่แค่เรื่องของ

ยังมีเรื่องของขับเร็วเกินกำหนดบ้าง

ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายอัน
เขาจะจัดการอย่างจริงจังมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมขับรถไปแล้วเจอทางม้าลาย
ชะลอได้ชะลอหยุดได้หยุดนะ ถ้าคุณไม่หยุดปรับไม่เกินสี่พันนะคะ
รวมไปถึงนี่ไม่สวมหมวกนิรภัยก็คือหมวกกันน็อกแล้วก็ไม่รัดเข็มขัดนิรภัยอันนี้เราก็เล่าไปแล้ว
คุณดูแล้วกันจากแต่ก่อนปรับเท่าไหร่เปลี่ยนเป็นแบบใหม่โอ้โห นี่ถ้าโดนหลายๆรอบก็โอ้โห
เงินเดือนหมดอะ นะคะอย่าทำผิดเลย นะคะ จริง จริงครับ
ทั้งหมดทั้งมวลมาฝากเตือนกันเพื่อความปลอดภัยนะครับ
มาดูอีกเรื่องหนึ่งเตือนกันเหมือนกันเผื่อใครเนี่ยเสี่ยงโชคมาก
อาจจะมีปัญหาได้นะคะกับกรณีที่มีข่าวว่ากองสลากอะล็อกเลข
เรื่องนี้จริงหรือเปล่ามามาฟังกันเลยนะคะ ไอ้ข่าวแบบนี้มันมาเป็นแบบประจำเลยนะ
ถูกค่ะแล้วมันจริงมันปลอมมันมั่วหรือเปล่านี่เลยค่ะจากที่มีผู้โพสต์
บอกว่าเลขล็อกกองสลากงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนเลขชุดที่เป็นเลขเด่นมาแรงงวดนี้นี่นะคะ
เขาล็อกเอาไว้จริงหรือเปล่าโดยทางสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล
กระทรวงการคลังได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงออกมาแล้วบอกว่าไม่จริงเป็นข่าวปลอมค่ะ
มีการนำตราสัญลักษณ์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ซึ่งการออกรางวัลของสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยดำเนินการด้วยความโปร่งใส
ตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนนะคะดังนั้นเนี่ยจะไม่มีใครทราบได้เลยว่า
ผลการออกรางวัลเนี่ยคืออะไรเลขอะไรไม่รู้จริง นะคะ ใช่
ดังนั้นเนี่ยต้องย้ำกันตรงนี้เลขลงเลขล็อกใครว่ามายังไง
ไม่มีนะคะไม่มีจริงดังนั้นจึงขอความร่วมมือคุณผู้ชมทางบ้าน
โดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคถ้าเจอว่าเลขล็อกเจอข่าวแชร์แบบนี้
คุณอย่าส่งต่อนะคะ มันจะมีแบบนี้ด้วยนะชิสาอย่างสมัยก่อนยุคก่อนเนี่ย
เขาจะส่งจดหมายมาเลยนะเป็นจดหมายของพวกมิจฉาชีพอืม
ที่บอกว่าอะโทรมาสิโทรมาหาเราเรารู้ว่างวดนี้จะออกอะไร เออ
จริงแต่ก่อนมันมีอย่างนี้ แล้วยุคเคยได้ครับ คุณเคยได้เหรอ นั่น
มาส่งมาหน้าบ้านเลยครับแล้วยุคนี้สมัยนี้มันพัฒนายังไง
มันส่ง เอส เอ็ม เอส มา ใช่บอกว่าจิ้มมาสิอ่าเร็วกว่าเดิม แล้ว
จิ้มลิงก์มาสิอันนี้แบบเดิมเลย แล้วก็จะบอกว่าเลขนั้น
เลขนี้มันจะมาไม่มีใครรู้หรอกครับเอาจริงถ้าเขารู้
เขาก็ไปซื้อเองสิใช่ไหม ใช่ใช่แล้วสำคัญคือสำนักงานสลาก
เขามีการดำเนินการกับหลายหน่วยงานเวลาเขาออกรางวัลที
เขาจะมีหน่วยงานตัวแทนจากภาคเอกชนต่างนะมานั่งเป็นสักขีพยาน
ดังนั้นเรื่องของการออกรางวัลโปร่งใสแน่นอนครับคุณผู้ชมที่ได้รับข่าวนี้
หรือได้รับข่าวอื่นแล้วรู้สึกไม่มั่นใจจริงหรือเปล่าเช็คข้อมูลได้นะคะ
จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเว็บไซต์เราขึ้นให้ตามนี้
ดิฉันโทรแล้วโทรติด ดี คือโทรติดอยู่แล้วก็มีหลายคู่สาย ใช่ค่ะ
มาเรื่องนี้กันหน่อยนะครับใครใช้รถใช้ถนนอะ
ขับขี่ไปในหลายจุดโดยเฉพาะในกรุงเทพ
มันจะมีการก่อสร้างทาง จริงค่ะ
ซ่อมบ้างอะไรบ้างก็แต่ละจุดว่ากันไป
แต่ที่มีเหมือนประมาณว่าเป็นข่าวเป็นประเด็นคลาสสิกมากเลย
อีกแล้วคุณผู้ชมฮะขับผ่านไปสุดท้ายเหมือนมีน้ำปูนมันหยดใส่รถนะครับ บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา ฟ้ายังมีเมตตา
ถามตัวเราเองนะถ้ามันเป็นรถของคุณแล้วขับไปเจออย่างนี้ คุณจะรู้สึกยังไง
โอ้โหพูดไม่ออกเลยค่ะไม่รู้จะทำยังไงจะรับผิดชอบได้ยังไงใครจะเป็นคนมาดูแล
นั่นน่ะสิ โอ้เป็นสีที่ไม่ได้อยากได้เลยครับเป็นดวงดวงอย่างนี้ ได้สีรถใหม่มาซะอย่างนั้น
แหมมาทักบอกว่าเฮ้ยคุณเป็นคนมีดวงนะดวงเต็มรถเลย มันไม่ใช่ดวงแบบนั้นน่ะสิ
ไปดูครับว่ามันเกิดอย่างไรกันบ้างกับเหตุการณ์นี้คือจุดเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปฮะ
คือผมเข้าใจนะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็พยายามทำอย่างรัฐกลุ่มที่สุด
แต่บางครั้งบางคราวมันก็มีประเด็นข่าวออกมาแบบเนี้ย แล้วยิ่งเส้นพระรามสองครับ
เป็นข่าวบ่อยล่าสุดเนี่ยฮะมันเหมือนกับน้ำปูนเนี่ยนะฮะ
โอ้โหเจ้าของรถคันนี้เซ็งเลยครับเขาบอกว่าขับจากกรุงเทพจะมุ่งหน้าไปยังแม่กรอง
สมุทรสงคราม แล้วขับผ่านมาไอ้จุดที่มีการก่อสร้างน้ำปูนมันกระเด็นใส่
จุดตรงไหนบ้างแล้ว ก็เต็มรถเลยอะ ถามอย่างนี้
เจ้าของเขาอัดอั้นตันใจเลยถ่ายรูปนี้แล้วมาโพสต์
ลงโซเชียลถามหาความรับผิดชอบไงครับคุณชิสาคุณจูด้ง
ค่ะนี่ฮะตรงเส้นพระรามสองตรงนี้ถามว่าเส้นพระรามสอง
ทำไมต้องมาเล่ากันบ่อยจังเลยอะ เอางี้ไล่เลียงกันไหมล่ะ
ลองมาไล่เลียงไหมว่ามีเหตุการณ์อะไรกันบ้างอ่า
ยี่สิบแปดกรกฎาคมเขาบอกว่ามีน้ำปูนหยดใส่รถขณะวิ่งผ่านนะ
ตรงเส้นพระรามสองเนี่ยแล้วหนึ่งสิงหาคมล่ะย้อนไปหน่อย
คานปูนสะพานเนี่ยนะฮะที่เป็นเกือกม้าเนี่ย
มันถล่มทับรถเก๋งที่เป็นข่าวใหญ่จำได้ไหม จำได้ฮะ
หกสิงหาคมหนุ่มขับเก๋งโดนน้ำปูนกระเด็นใส่รถสิบสามสิงหาคม
น้ำขังผ้าใบหล่นใส่รถยนต์เอาจริงมันมีหลายเหตุการณ์อยู่เหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมากล่าวหาหรืออะไรนะ
แต่ ฝากกันฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือผู้รับเหมา โอ้โหควรจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะ
โอ้โหถ้าเกิดเสียหายมาอย่างนี้ก็เรียกว่าลำบากนะสำหรับคนใช้รถใช้ถนนเนาะ
หนึ่งสิ่งที่หวังมากขอให้เส้นนี้เสร็จโดยเร็วนะครับ
อันนี้พูดด้วยความความน่ารักที่สุดแล้วนะ
ก็เข้าใจคุณก็พูดแทนใจประชาชนนะแต่ถนนเส้นนั้นมันถนนเส้นใหญ่ไง

เข้าใจเข้าใจทุกเรื่องแต่ขอให้เสร็จโดยเร็วนะครับ
จริงคุณไม่ได้ใช้เส้นนั้นแต่คุณเข้าใจคนอยู่แถวนั้นนะ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ลำบากใจนะแทนสองคนนี้จริงคือ
เขาอยู่ที่จังหวัดระยองแล้วอยากซื้อบ้านแต่บัญชีไม่สวย

ปรากฏว่าไปไปมามาสุดท้ายค่ะเดือดร้อนถูกเรียกเก็บภาษีแปดร้อยล้านบาทค่ะ

อะมาฟังกันดูค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายกุลวัฒน์ปวรุษกุลทวัฒน์
อายุสี่สิบสองปีและนางสาวสุรนุชสังคทิพย์อายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
ซึ่งเป็นนายกสมาคมพิทักษ์ไทยพาสองคนนี้ไปร้อง
เรื่องราวก็คือคุณสุรนุชผู้เสียหายเนี่ยนะคะรู้จักกับนางสาวเออะนามสมมตินะ
รู้จักนางสาวเอพร้อมกับสามีของเขา ซึ่งสองคนเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทอยู่หลายแห่ง อืม
ด้วยความที่คุณสุรนุษย์อยากได้บ้านแต่ติดปัญหาตรงที่ไม่มีการเดินบัญชี
บัญชีมันอาจจะไม่ไม่พร้อมในการทำธุรกรรมนะนางสาวเอก็เลย แนะนำให้คุณสุรนุชเนี่ย
ไปเปิดบัญชีแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเดินบัญชีให้ อ่าเรื่องนี้มาตั้งแต่ปีหกสามแล้วนะคะเออ ครับโอ้
เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาเขารู้ได้ยังไง
นี่เลยได้รับหนังสือจากสรรพากรพื้นที่ร้อยเอ็ดบอกว่าให้ไปชำระภาษีหน่อย
ในฐานะผู้ร่วมรับผิดชอบหนี้ของบริษัทแห่งหนึ่งที่ค้างอยู่กับสำนักงานสรรพากร
เท่าไหร่รู้ไหม แปดร้อย เท่าไหร่ครับ
ก็ไม่เท่าไหร่ ไม่ใช่แปดร้อยบาทนะแปดร้อยล้านครับ เยอะไหม โอ้โห เยอะมาก
แล้วอีกนะถ้าไม่ชำระภายในสิบห้าวันจะถูกดำเนินคดีหรือว่าติดคุกนั่นเอง
โอ้โหคือตัวผู้เสียหายเขาบอกเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับบริษัทนี้
ใช่ดิเขาบอกให้นางสาวเอเป็นคนจัดการ ใช่โทรไปบอกเนี่ยเรื่องนี้จะยังไง
นางสายบอกเฮ้ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวช่วยได้เสร็จแล้วติดต่อไม่ได้ นี่ไง
เช่นเดียวกับกับนายกุลวิวัฒน์นะคะที่ไปเจอชื่อของตัวเอง
ว่าเป็นกรรมการบริหารบริษัทแห่งหนึ่งที่มีเงินหมุนเวียนกว่าสองร้อยล้านบาท
งงสิฉันไม่ได้ไปทำอะไรก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สอนอโชคชัย
เพื่อความบริสุทธิ์ใจแล้วก็วิงวอนให้ผู้ที่เกี่ยวข้องออกมารับผิดชอบหน่อย
เพราะเดือดร้อนมากแปดร้อยล้านบาทจะเอาที่ไหนมาใช้ตอนนี้แค่อยากจะกู้บ้านเท่านั้นเองค่ะ
เออ

สองเดือนแรกเนี่ยผมโดนเกือบเกือบร้อยล้านแล้วครับ

ซึ่งผมไม่ได้รู้ในขั้นตอนในตรงนี้เลย

ผมโดนขบวนการนี้หลอกแล้ว
อยากให้คนที่เอาประโยชน์ตรงนี้ไปทำ

โดยที่ไม่ได้รู้ในขบวนการนี้

อาจจะเป็นขบวนการใหญ่หรือเปล่าที่มาทำแบบนี้
เพราะว่ามีเงินหมุนเวียนเนี่ยหลายล้านบาทเลย
ก็เลยนำเรื่องนี้นะฮะมาร้องสื่อให้ช่วยหาทางออกหน่อย
สื่อว่าไงคะสื่อว่าไงเรื่องแบบนี้ เอาแน่นอนครับ
รายการเปิดปากกับไทยรัฐนะครับกับพี่อุ๋ยภาคภูมินะครับ
รออยู่แล้วมาดูมาดูนี่เลยครับกับข่าวนี้
เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันแบบสดในรายการกับรายการเปิดปากกับภาคภูมิ
ต่อจากรายการของเรานี่แหละครับบ่ายสามโมงครึ่งตามดูรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ
ครับ โอ้โหบ่อยเลยครับอ่า คุณไลฟ์สดบ่อย ๆใช่ไหม
ต้องระวังนะเพราะว่าล่าสุดคนที่เขาไลฟ์สดเนี่ยโอ้โหไลฟ์จนไฟไหม้เลยครับ
โห ไลฟ์จนไฟไหม้

พยายามที่จะแบบส่งข้อความมาเตือนแล้วนะ

โอ้ยถ้าไม่ตื่นแล้วก็เดี๋ยวพี่จะหลับไม่ตื่น
ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะ โอ้โหเนี่ยฮะเท่าที่ดูนะหลายคอมเมนต์เนี่ย ค่ะ
พยายามช่วยแล้วจริง สุดท้ายยังไง นะ
ตื่นครับแกรู้ตัวครับ

โอ้โหใครจะเชื่อไฟมันไหม้ตรงนี้ครับ
ไหม้มือถือเลยถูกไหมเนี่ยฮะคามือถืออย่างนี้เลยครับ
ของก็รอลูกค้ารอคนดูใช่ไหม

สุดท้ายเฮ้ยไฟไหม้อะ

บอกว่าตรงนั้นมันเหมือนเขาจุดทงจุดเทียนอะไรไว้หรือเปล่า

อาจจะเกิดจากเปลวไฟของเทียนหรืออะไรที่เขาจุดเอาไว้ตรงนั้น

ตอนแรกดิฉันเข้าใจว่าเป็นเพราะว่าเครื่องร้อนไลฟ์นาน

ไหม้แบบนี้ไม่เอานะ
อันตรายเนอะมาฝากเตือนกันเนอะพ่อค้าแม่ค้า

เรื่องของการลดน้ำหนักลดความอ้วนแหม

บางคนเลือกใช้วิธีคุมอาหารออกกำลังกายก็ดีไป
แต่บางคนเลือกใช้ยาลดความอ้วน
ที่มันมีสารอันตรายที่เรียกว่าไซบลูทามีน
คุณผู้ชมคะยานี้สารนี้เป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ
มารู้จักไอ้ไซบูทรามีนนี้หน่อย

มันเป็นสารชนิดหนึ่งที่มีฤทธิ์ทางจิตประสาทนะคะ
เขามักจะนำไปใช้กับพวกอาหารเสริมลดน้ำหนัก
ที่ไม่ถูกกฎหมายที่ไม่ถูกต้องนะ
อันนี้พูดก่อนนะว่าอาหารเสริมดีมีเยอะ
แต่ว่าไอ้ที่ผิดกฎหมายเขามักจะใส่สารนี้เข้าไป
เพื่อมันจะไปกดประสาททำให้เราไม่อยากอาหาร
เราก็กินน้อยลงกินอะไรก็ไม่อร่อยแล้วก็ผอมเอง

สิ่งที่ตามมาก็คืออันตรายถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
อาการของคนที่กินอาหารเสริมหรือกินยาลดน้ำหนักที่มีสารไซบูทรามีนเป็นยังไง
คุณผู้ชมลองดูลองสังเกตดูนะฟังเป็นข้อมูลเอาไว้
อย่างแรกเลยจะรู้สึกปากแห้ง
ดื่มน้ำแล้วยังไงก็ยังไม่หายคอแห้ง

อย่างที่สองคือกินอาหารไม่อร่อยไม่รู้สึกถึงรสชาติของอาหาร
หัวคล้ายๆกับเป็นคนแบบวิงเวียนอาการเมาแบบแบบนั้นนะคะ หรือข้อสี่ค่ะปวดหัวเนื่องจากความดันโลหิตสูง อาการที่ห้าคือคลื่นไส้ถึงขั้นอาเจียนนะคะ ครับ
ท้องผูกระบบขับถ่ายรวน

อาการที่แปดใจสั่นหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ
อาการที่เก้าปวดตัวปวดข้อ
คุณเพราะไซบูทรามีนตัวเดียวเนี่ยอาการหนักขนาดนี้นะคะ
เอาเป็นว่าเราขอย้ำเตือนถ้าคุณจะซื้อผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักใด
ก็แล้วแต่นะคะดูให้ดีหนึ่งมีออยหรือเปล่า
ถ้าหากว่าคุณดูข้างกล่องคุณดูหน่อยสารสกัดเขามีอะไร
แต่เอาจริงถ้าเขาใส่เข้าไปใครจะเข้าไปเขียนทำไม
ถูกไหมถ้าเขาตั้งใจแอบอ้างเราดูยากจริง
เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกซื้อจากร้านที่ไว้ใจได้

แล้วก็ต้องเช็คเลขสาระบบออยด้วยนะว่าจริงหรือเปล่า

ดังนั้นเนี่ยดูให้ดีอยากสุขภาพดีก็ต้องเลือกของดีด้วยนะคะ
ขอบคุณข้อมูลดีนี้จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
กองควบคุมวัตถุเสพติด
และศูนย์วิชาการเฝ้าระวังและพัฒนาระบบยา
คณะเพศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยค่ะ
แต่บางทีน้ำหนักมันก็ขึ้นขึ้นลงแล้วแต่นะบางจังหวะ

คือถ้าต้นเดือนมันก็จะน้ำหนักขึ้นหน่อย

เออแต่พอแบบไปปลายเดือนช่วงจะสิ้นใจแล้วอะ

ผอมผอมทั้งตัวพร้อมทั้งกระเป๋าด้วย
เออนะมันก็เป็นอาการแปลกที่เกิดขึ้น
แต่ไปดูคนนี้หน่อยเห็นเขาบอกว่าหล่อมาก

ที่มาแต่งแต้มเติมใจเหงา น้องสัญญาสิฮักแต่เจ้า จนแก่จนเฒ่า ตายหนีจากกัน ให้
เฮาสุขีมันเสมอมัน

คุณเชื่อไหมเมื่อสักครู่คุณชิสากรี๊ดการ์ด
แล้วก็พูดพูดเบาว่าอยากแต่งงานใหม่

น่ากลัว อ่าหล่อแบบหื่น
นี่หน้าเดียวเลยนะเนี่ย อุ้ยตายแล้ว ตา ไม่เท่ากัน คุณ ชนะ
คุณทำหน้าเฉยมันก็ห่างไกลกับน้องเขามากแล้ว
ไปดูน้องเขาดีกว่าเขาหล่อมากถึงขั้น
หลายคนบอกโอ้โหหล่อแบบนี้เนี่ย
มีแฟนหรือยังเสียใจด้วยนะครับน้องเขามี
แฟนแล้วอะเนี่ย ไหน ก็เขาแต่งงาน ไอ้ข้อความข้างล่างข้อความข้างล่าง เขาบอกว่าเจ้าบ่าวเป็นลูกครึ่งปะคะ
หล่อมากระดับดาราได้เลย

ไม่น่ารักเหมือนตอนเข้าวงการใหม่

งานแต่งงานนี้ดังมากในโซเชียล

ใช่ยิ่งสวยไปใหญ่ใช่ไหมจูด้งใช่ฮะ
หลายคนถามว่าเจ้าสาวจะสวยขนาดไหนนี่ฮะเป็นไง

ผมว่านะอยากไปดูเพิ่มเติมไปดูไหม

จริงเรื่องของรูปร่างหน้าตาก็เป็นองค์ประกอบภายนอก

หน้าตายังไงก็ตามรักกันที่ใจดีที่สุด
เจอกันเนี่ยนะเจอคนที่ดีคนที่ใช่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดี
และถ้ายิ่งหน้าตาดีก็เปรียบเสมือนเป็นโบนัส
เออคุณเจอแล้วใช่ไหม
ในที่สุดครับเขาบอกว่าจับได้แล้วครับ
จับได้แล้วครับในที่สุดก็จับได้แล้ว

เรื่องของเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งจับ
จับแฟนตัวเองได้แอบไปเที่ยวแอบไปกินข้าวกับหญิงอื่นเหรอ
ขาหนังขาเขาเลยครับ
ในที่สุดก็ตามมาเจอจับติดจนได้
ผัวตัวดี พาเด็กมากินข้าว
หันมา เฮ้ย
ชัดเจนนี่ดูจากข้างหลัง
ผมยาวแบบนี้นั่นไงอย่างที่เพื่อนฉันบอกเลย

นะนางนางผมยาวอุ้ยไม่ได้ผมยาวอย่างเดียวดิ

ค่ะใครหิวยกมือขึ้น
นะวันนี้จะพานุ่มไปกินยำ

แห่ยำหอยนางรม
พวกคุณน่ะพวกคุณไม่รู้เลยอะ
หอยเป็นลมหรือจะหอยนางลมเป็นยังไง
หอยนางรมที่นี่บอกเลยว่ามันสดอร่อยมาก
และที่สำคัญอยู่รอบกรุงนี่เอง

เป็นไงยำหอยเป็นลมของดิฉัน

เออเห็นแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้กินจะต้องเป็นลมแน่นอน จริงครับ

พริกเขาใส่ไปเครื่องต่างจัดเต็มนะคะ
แล้วก็เอาหอยนางรมสดเข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน

ร้านนี้คือร้านยำมุมทองนะคะตั้งอยู่ที่โลตัสเตาปูนเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครนี่เอง
ร้านนี้คนต่อคิวเยอะมาก
ดังนั้นคุณผู้ชมคะอยากจะไปอุดหนุนนะร้านเขาเปิดตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงหนึ่งทุ่มเท่านั้นค่ะ
ไปตามกันต่อได้ในติ๊กต๊อกของเชฟารีแปดแปดด้วยค่ะ

คุณผู้ชมครับอย่างกีฬาสีกับลูกโป่งเนี่ยเป็นของคู่กัน
แต่พอมารวมกันแล้วโอ้โหสนุกแน่นอน
จะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวเรามาติดตามในช่วง
กิดยิ้ม โอ้โห เดี๋ยวเป็นไงฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ไงมันเป็นที่มาของเพลงที่ว่าว่าแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
บักเข้าไปโอ้โหหลังแทบหัก ค่ะ
นี่กีฬานี้นี่ส่งเสริมให้ได้กันหรือเปล่าฮะ

สัมพันธภาพที่ดี ได้สุขภาพและได้ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ได้รู้จักกันด้วยบางทีแบบจากต่างที่ต่างถิ่น

ดีที่เป็นผู้ชายกับผู้ชายด้วยกัน ใช่ไหม แต่เพื่อนกัน ก็ไปพี่ตัวเองต่อ

แบบกระแทกเบาก็ไม่แตกกระแทกแรงไปก็เจ็บอีก
เออ มัน ต้องน้ำหนัก พอดีโอ้ ศิลปะจริง

เอาเป็นปิดตาตีหม้อแทนคุณชนะน่าจะถนัดดีนะคะ

มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถกัดได้เหมือนกันครับ
วิ่งไล่ โอ้

เป็นไงกัดมากัดตอบครับเนี่ย

แต่เพื่อนแกล้งไงอุ้มห่านมา

ถามเฉยหาดินกินย่าใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วห่านฟ้ากินยุง
ว่ายุงกัดแล้วจุดแล้วก็กินยุง ก็ยินดีต้อนรับห่านฟ้านะคะ ส่วนห่านบ้านเพื่อนก็ต้องจัดการแล้วแหละ โอเคครับ ใช่ครับ

พวกเราและชาวคณะขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับ

เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ระทึกกันหน่อยดีกว่า
มันเป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นนะคะ
ในอินเดียค่ะกับสวนสนุกแห่งหนึ่ง
มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
เรียกคุณผู้ชมส่งข้อความไลน์มาสิครับ
จะได้ร่วมสนุกแล้วก็มีลุ้นรับของรางวัลไป

แค่คุณตอบว่าคุณชอบคู่กัดสะบัดข่าวเพราะอะไรแค่นี้
แล้วก็แฮชแท็กเบอร์โทรของคุณมาด้วยนะครับ
คือหลายคนตอบมาแล้วแต่ลืม
แฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ผมเลยไม่อยากให้พลาด
เพราะฉะนั้นคุณส่งมาอีกส่งมาใหม่ส่งมาได้เรื่อย

แฮสแท็กหมายเลขโทรศัพท์อย่าลืม ได้อ่านข้อความ

มาดูข่าวที่เกริ่นเอาไว้ช่วงที่แล้วค่ะ
คนที่ไปเล่นสวนสนุกแห่งหนึ่งในอินเดีย
ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุ
มันมีเครื่องเล่นอย่างหนึ่งที่ลักษณะเหมือนจานบิน

สุดท้ายมันหล่นลงมาทำให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากค่ะ

ขณะที่เครื่องเล่นชิ้นนี้ที่เรียกว่าหอคอยทิ้งดิ่งค่ะ
เป็นเครื่องเล่นแนวหวาดเสียวที่มีผู้คนกว่าห้าสิบคนขึ้นไปเล่น

มันก็ไปหมุนหมุนอยู่ปลายยอดอะค่ะ ไอตอนหมุนหมุนเนี่ยก็สนุกดีคุณชิสา เพลินหวาดเสียวกัน
ไปแหละนะแต่แทนที่มันจะหยุด มันไม่หยุดค่ะ มันกลับพุ่งตกลงมาใส่พื้นโอ้ย นี่ โอ้โห คุณคะ ตกลงมาท่ามกลางสายตาผู้คนที่ยืนรออยู่ข้างล่างค่ะ โอ้ย
บนนั้นน่ะมีคนสักห้าสิบคนที่เล่นเครื่องเล่นนี้ บาดเจ็บไปสิบห้ารายค่ะคุณชนะมีทั้งเด็กทั้งผู้หญิงนะส่วนใหญ่บาด

ลังและคอค่ะในจำนวนนี้นะคะมีบาดเจ็บสาหัสห้าคนค่ะก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงพูดถึงอาการ

นะคะก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวัน

โดยสื่อท้องถิ่นของอินเดียเขาก็รายงานข่าวนี้
ทางผู้เล่นผู้จัดงานเนี่ยเขาก็ให้นำเครื่องเล่นมาติดตั้งเอาไว้เป็นการบริการชั่วคราว
ส่วนสาเหตุทำไมมันถึงหล่นลงมาแบบนี้
คุณตำรวจบอกว่าผู้จัดงานบอกว่าเป็นอุบัติเหตุจากปัญหาทางเทคนิค
ตอนนี้ก็พร้อมให้ความร่วมมือในการสอบสวนแล้วก็เยียวยาผู้บาดเจ็บต่อไป

จริงค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของเครื่องเล่นเนาะมันก็ต้องตรวจสอบให้ดี

อันนี้เราก็ฝากเตือนกันสำหรับผู้ที่จะไปเล่น รวมถึงผู้ให้บริการด้วยนะคะ ครับครับ ใช่
ครับคุณผู้ชมครับนอกจากน้องหมาที่วิ่งตามรถวิ่งตามคน
แล้วเนี่ยมีอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถวิ่งตามได้เหมือนกันครับ
โอ้โห โอ้ยน้องแพะน้องแพะใช่ไหมฮะเนี่ย โอ้ ใช่
ตัวนิดเดียวแต่วิ่งเร็วมากเลยนะครับนี่ฮะ
เผินก็เหมือนหมาเหมือนกันเนาะ เออตัว

จากวิ่งตามความรักแล้วยังวิ่งตามคนอีกนะ

โอ้ยตายแล้ว

ดุมากเลยนะน้องเนี่ยดุกว่าภรรยาที่บ้านผมอีก
คุณเทียบภรรยากับแพะเลยเหรอคะ

จริงแต่เขาดุเขาก็รักคุณแล้ว

เออแต่เจ้าดูเจ้าแพ้ตัวนี้ท่าทางมันจะวิ่งเยอะอยู่เหมือนกันนะดูดิ

คุณไปทำอะไรให้แพ้ไม่พอใจอะ

หรือคุณคุณไปว่ามันเป็นแพ้รับบาปหรือเปล่า

เออฉันไม่ใช่แพ้รับบาปนะวิ่งตามใหญ่เลยเชีย

เออแพะ

จริง สัตว์ทุกชนิดมันก็ต้องมีแบบการต่อสู้ของมันถูกไหม
มันน่ารักดีนะส่วนใหญ่มักจะเห็นแต่แบบว่า
นักวิ่งไล่รถไล่คนอะไรอย่างนี้อุบแพะที่นี่ก็ดุเหมือนกัน
ว่าติดป้ายไว้ไหมแถวนี้บ้านนี้แพ้ดุ
จะได้รู้ไว้ใครขับผ่านไปมาจะได้รู้ว่าโอ้ที่นี่มันไม่ได้ดุเฉพาะหมาเว้ย
กระดูกเหมือนกันเว้ยอย่ามาหืออือกับแพะเนอะ
สัตว์ทุกชนิดแหละเราก็ต้องระมัดระวังเอาไว้บางที

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะให้ดูตัวตัวหนึ่ง
มันมาแรงแซงโค้งเรียกได้ว่ายังกระติดในตัสมาเลยทีเดียว
ไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันหน่อยนี่นี่

แต่เดี๋ยวเถอะครับจะได้เห็นความแรงของน้อนตัวนี้
จะแรงขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณสองคนว่าสุนัขเรียกสั้นว่าหมาเนี่ย

เร็วจนแบบมองไม่ทันเลยอะค่ะ

เร็วจีเร็วจุดเลยนะ
มันกระโจนใส่ได้เร็วแรงขนาดนี้เลยครับ

คุณว่าหมามันติดในตัสไหม
ในในท้องมันต้องมีถังในตัสอยู่ในนั้น

กระโดดตั้งอย่างนี้เลยแล้ว แล้วมันแม่นมากนะ แล้วแม่นมากอะ
ถลายปรึ๊ดคุณสังเกตหน้าคุณยาย เออดูดู ยายโอ้โห ดูดูดูได้โอ้โห ยายยังอึ้งเลยอะ ยายอึ้งเลย นี่ อะ ทำได้ไงอะ
นักพันธุ์นี้เขาบอกเป็นพันธุ์บางแก้ว หลายคนชอบไปบอกว่าพันธุ์บางแก้วน่ะดุ

คือความดุของมันมันรักเจ้าของแล้วมันห่วงที่
แต่ถ้าเลี้ยงดีแล้วก็ใส่ใจดูแลมัน
มันก็เป็นสุนัขสายพันธุ์ที่น่ารักสายพันธุ์หนึ่งนะ

แล้วก็หูตั้งหางตั้ง
เหมือนเห็นเจ้าของกลับมาอะไรอย่างนี้แหละ

อันนี้เหมือนเป็นที่มาของคำว่าม้าเร็ว

ขอบคุณคลิปนี้ครับจากคุณจีม่อนครับ

เออเราเห็นน้องหมาไวขนาดนี้มันต้องแข็งแรง

เพียงแค่แอดไลน์แล้วก็ส่งมาตอบคำถามว่า
คุณชอบรายการคู่กัดสะบัดข่าวของเราเพราะอะไร

ของรางวัลเห็นอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะมาลุ้นรับกันในวันศุกร์นี้
ได้อ่านหลายข้อความเลยถูกอกถูกใจทุกข้อความจริงเดี๋ยวมาลุ้นกันวันศุกร์นี้นะคะ

สะบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผม
นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง